ไทยรัฐทีวีของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามที่ต่าง
และเราเองก็จะไปเคาะประตูหน้าบ้านคุณผู้ชมด้วย
นี่เรามีกิจกรรมดีที่จะไปสัญจรหากับคุณผู้ชมนะคะ
ที่ผ่านมาเราไปภาคอีสานมาแล้ว

ไปดูกิจกรรมกันหน่อยนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหน
ไปเคาะประตูหน้าบ้านที่ไหนกันมาบ้างนะคะ
ที่ภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา
แก๊งคาราวานไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทยอยู่ที่
หาดใหญ่

กับคารวาไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทย
ครั้งนี้เราบุกมาถึงภาคใต้จะมันแค่ไหนไปดูกันเลย
เริ่มความคึกคักกันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เช้านี้เรามาปลุกพ่อแม่พี่น้องในตลาดพลาซ่าสองและสาม
ชวนร้องเล่นเต้นลำขำกันทั้งตลาด
ตั้งแต่เป็นสาว อะ เต็มกาย ฮะ

พร้อมปิดท้ายความบันเทิงยามเช้ากันที่ตลาดทัวร์รัฐกาล
เรียกว่ามีรางวัลเท่าไหร่เราให้หมดตัว
ในช่วงเย็นเราเดินทางมาถึงตลาดกิมหยง
แหล่งช็อปชิมชิลของหาดใหญ่
ปิดท้ายวันนี้ที่ตลาดนัดเกาะหมี
Confirm ว่าพี่ๆแถวนี้ร้องเพลงเก่งมากจ้ะ
แน่หรือพี่จ๋า
บอกว่าจะมาขอมัน
เริ่มเช้าวันใหม่กันที่ตลาดสดเทศบาลนครศรีธรรมราช
เช้าแค่ไหนลุงป้าน้าอาในตลาด
ก็ยังมาร่วมสนุกกับเราอย่างหนาแน่น
จบตลาดเช้า เราไปต่อกันที่ตลาดสดหัวอิฐ
ส่งท้ายคารวาลความสนุกของภาคใต้กันที่
และเสียงหัวเราะจนเราลืมไม่ลง
ที่มาร่วมสนุกกับเราตั้งแต่เช้ายันค่ำ

ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน